ต่อที่ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีเด็กหญิงอายุเพียงห้าขวบ
ถูกพ่อแม่ทำร้ายร่างกายจนตาปิดปูดบวม

สุดท้ายบอกว่าแม่แท้ทำเอง
พอบอกแบบนี้ตัวแม่เองหลบหนีไปครับ
หลบหนีการจับกลุ่มไปซุกอยู่ที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
คุณผู้ชมเขาบอกว่าที่หนีเพราะว่าก็สามีดันบอกว่าเขาทำคนเดียว
เขาไม่อยากรับโทษเพียงคนเดียวก็เลยหนีไปคุณผู้ชม

สิฮะแต่ว่าสอบไปสอบมาเขาบอก

ตาที่ลูกปิดเนี่ยลูกตกบันไดเองจริง

นั่นกำลังจะบอกว่าลูกโกหกใช่ไหมที่บอกว่าแม่ตีนะ
นั่นสิฮะนี่ครับเป็นนาทีที่ตำรวจเข้าไป
จับกลุ่มแม่แท้ของเด็กคนนี้ในแคมป์คนงานก่อสร้าง
ในซอยเพชรหึงยี่สิบแปดอำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการ
หลังจากที่ทางด้านของนายสำเนารัศมิทัศน์นะครับเป็นนายกอบตบางน้ำพึ่ง
บอกว่านี่ผมเห็นแม่ของเด็กคนนี้อยู่ที่นี่ไปจับเลย
เพราะว่าเขาหลบหนีหมายจับนะเป็นหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรประการ
ในคดีร่วมกันกับสามีเป็นพ่อเลี้ยงคือนายประสิทธิ์หอยทอง
ทำร้ายร่างกายลูกจนบาดเจ็บสาหัสพอไปถึงนะตัวแม่วิ่งหนีเข้าไปในป่า
วิ่งหนีเข้าไปในสวนครับตำรวจก็ตามจับกลุ่มกว่าจะจับได้ก็ลำบากเหมือนกัน
สุดท้ายก็จับได้แล้วครับแล้วก็นำตัวกลับไปสอบส่วนที่สพพระประแดง
แม่ของเด็กผู้หญิงยอมรับเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมบอกว่า
ฉันเคยตีลูกก็จริงแต่ฉันไม่เคยตีหนักถึงขั้นกระทำให้ลูกบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้
ส่วนที่ตาลูกปิดทั้งสองข้างปูดบวมเนี่ยย้ำว่าลูกฉันเนี่ยตกบันไดที่บ้านของยาย
แล้วตัวเองเนี่ยไม่ได้พาไปหาหมอเพราะไม่มีเงิน
หลังจากนั้นลูกก็ตาปูดบวมปิดอย่างที่เห็น
ถามว่าทำไมต้องหนีเข้าไปในป่าล่ะ
เขาก็บอกว่าอ้าวก็สามีมาบอกว่ากับคำให้การว่าตัวฉันเป็นคนตีลูกคนเดียว
ฉันก็กลัวความผิดสิฉันต้องรับผิดคนเดียวฉันก็เลยต้องหนีสิ
ตอนแรกสามีบอกว่าสามีเป็นคนตีเพราะว่าต้องการสั่งสอนลูกไม่ให้ขโมยของ
สุดท้ายสามีกลับคำให้การบอกว่าฉันทำคนเดียวฉันก็ไม่อยากโดนจับไง
ก็เลยหนีนะเอาไปฟังเสียงแม่ของเด็กนะฮะ

เหมือนมันพูดไม่ออกไงหนูก็ผิดเต็มอะพี่
ทำไมเขาไม่เอาหนูเข้าตั้งแต่ที่หนูตีลูก
เด็กมันดื้ออะพี่อย่างหนูก็ตีอย่างหนูก็คิดว่าเขาต้องโทษหนูตีอยู่แล้ว
นี่ฮะฟังไปฟังมาก็ไม่รู้เรื่องอะ
คือยังจับความไม่ค่อยได้อย่างที่ตีหรือไม่ตี
ยังไงก็ไม่แน่ใจ แต่ที่ถามว่าแล้วตกลงเอาลูกโขกกำแพงจริงหรือเปล่าเพื่อนบ้านบอก
เมื่อได้ยินเสียงบอกว่าถ้าจะเอาเข้าคุกจริงทำไมไม่เอาเข้าคุกตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ

คือเขายอมรับว่าเขาตีแต่เขาไม่ได้ตีหนักขนาดที่ทำให้ตาลูกปีด
เดี๋ยวต้องถามคุณหมอแหละว่าการตกบันไดจะทำให้ตาปูดบวม

สุดท้ายใครโกหกพ่อเลี้ยงโกหกหรือแม่โกหก

ก็ไม่น่าจะโกหกหรือเปล่าตาปิดขนาดนั้นผมหลุดเป็นกระจุกขนาดนั้น
ร่างกายก็เขียวช้ำขนาดนั้นแล้วพ่อกับแม่ปล่อยไว้ได้ยังไง
อยากให้เขาได้ฟังเสียงที่ลูกพูดกับเขานะว่า
แม่ตีแต่แม่ไม่ได้ตีแรงหรอก

หลังจากการสอบสวนเสร็จตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหากับแม่ล่ะครับ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็กระทำการอันเป็นความรุนแรงในครอบครัว
แล้วก็นำตัวพ่อเลี้ยงมาคุมตัวไว้ด้วย
แล้วก็ส่งทั้งคู่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เราไม่รู้ว่าตอนนี้แม่ของเด็กเขาติดยาหรือเปล่า
เพราะว่าการพูดจาเขาก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี